ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ

รักษาความสงบแห่งชาตินี่ไม่ได้ฟันแค่ผู้ว่าสุขุมพันธ์คนเดียวนะคะ
คนที่โดนพร้อมกันอยู่ในข้อสองในคำสั่งนี้ก็คือ
คุณหมอเปรมศักดิยยุระนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่นะคะ
ก็คือที่ขอนแก่นก็เป็นข่าวใหญ่เราเคยคุยเรื่องนี้กันในรายการถามตรงนะคะ
ก็ยอมรับคำสั่งที่ว่านี้นะคะแล้วก็จะพิสูจน์ตัวเองต่อไป
ก็มีคำอธิบายพอสมควรสำหรับทางคุณหมอเปรมศักดิ
แต่ทีนี้ระหว่างที่คำสั่งนี้ออกมาในวันนี้เนี่ยนะคะ
ชุดของผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปที่เกาหลีใต้
ตามกำหนดเนี่ยไปหลายวันนะคะแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงกำหนดแล้ว
เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะได้มีนักข่าวล่ะคงไปสัมภาษณ์นะคะผู้
คนที่เป็นเลขาผู้ว่านะคะก็บอกว่าผู้ว่าเนี่ยทราบเรื่องนี้แล้วนะคะ
ทราบเรื่องนี้แล้วแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดินทางกลับมานะคะ
คนที่ให้สัมภาษณ์คือคุณบุษกรคงอุดมเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
บอกว่าคงมีคนรายงานให้ท่านทราบแล้วเรียบร้อยนะคะ
ในขณะที่ในมุมของคนที่จะมาแทนก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นใครอื่นนะคะ
ยังไม่ได้เป็นใครอื่นตามข่าวเนี่ยก็คือเป็นคุณผุศดีตามไทย
เป็นรองผู้ว่าหมายเลขหนึ่งนะคะก็จะมา
ที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อผู้ว่าถ้ากลับมาก่อนกำหนดเนี่ยนะคะ
กลับมาแล้วจะเป็นแบบไหนจะมีการแถลงข่าวอย่างไรเรื่องอะไรบ้าง
เพราะที่มาของคำสั่งนี้มันอยู่หนึ่งในหลายโครงการ
ที่กรุงเทพถูกยื่นให้มีการตรวจสอบทุจริตนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เราจะคุยกันกับหนึ่งในคนที่
ยื่นให้มีการตรวจสอบหลายโครงการและเดี๋ยวจะโฟนอินทางสตงด้วยว่า
ตามลำดับขั้นตอนขึ้นไปแบบไหนถึงคลอดออกมาเป็นมาตรา สี่สิบ
เมื่อวานน้ำท่วมบ้านใครบ้างหรือเปล่าคะทำไมออกมาวันรุ่งขึ้นเลยนะคะ
วันนี้คนที่เราจะคุยด้วยคืออดีตของสสพักประชาธิปัตย์นะคะ
คุณวิราชจันพิทักษ์สวัสดีค่ะ

หาไม่ยากต้องเป็นหนึ่งในหลายๆโครงการที่กทมโดนมาตลอด
ถ้าเอาเฉพาะของคุณวิราชก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยดังมาหลายๆเรื่องหลายๆเรื่อง
เป็นหนึ่งในเรื่องของคุณวิราชป่ะคะที่โดนชงขึ้นไปนะคะ
เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่ผมเนี่ยยื่นไปทั้งหมด สิบเจ็ด เรื่อง
นะครับ แต่เนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่อง
จริงๆเรื่องนี้เผอิญสตงไปไปหยิบขึ้นมาเป็นเรื่องแรก
มันก็โดนซะแล้วนะครับจริงๆในเรื่องที่เหลือนั่นค่ะ
ไม่ได้แปลว่าไม่โดนนะครับ เพียงแต่ว่ายังอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่
คือจริงทางกรทมผู้ว่าสุขุมพันธ์อยู่กับคนกรุงเทพมาเนี่ยสองสมัยนะคะ
คือสมัยนี้ถ้าจะจบก็คือมีนาปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
แต่ถ้าเอาของคุณวิราชที่มาเนี่ยคือคุณวิราชตอนแรกไม่ได้เริ่มจากตัวผู้ว่าก่อน
เริ่มมาจากตรวจสอบรองผู้ว่าแล้วก็ค่อยเขยิบเขยิบเขยิบ
มาช่วงหลังมีสองสามโครงการที่ติดปากคนอยู่เยอะ
โครงการไหนที่ชงขึ้นไปตามขั้นแล้วออกมาเป็นมาตราสี่สิบสี่คะ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับความจริงแล้วที่ยื่น ให้ตรวจสอบ
เนี่ย บางเรื่องผมก็จะระบุไปชัดเจนว่าเป็นรองผู้ว่าใคร
บางเรื่องก็ไม่ได้ระบุแต่บอกว่ามันมีการทุจริต
เพราะอย่างนี้ครับ คือเราเนี่ยไม่สามารถจะเรียกเอกสารจากกรุงเทพมหานคร ได้
คือเรียกนี่มันลำบากมาก ยิ่งกว่าไปหาค้นหาทองในมหาสมุทร
หลายเรื่องนะครับ ขอเอกสารไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองตุลา จนวันนี้ยังไม่ได้
นะครับ เช่นเอาง่ายๆเลยนะครับ ผมขอรายละเอียดการเดินทาง
ไปต่างประเทศของรองผู้ว่าจุมพลสำเภาพล นะครับ
เพราะผมไปกล่าวหาว่าท่านเนี่ยไปต่างประเทศบ่อยมาก ค่ะ
แล้วก็ไปแถวแถวเยอรมัน นะครับสิ้นสุดแถวเยอรมันนะครับ
ปรากฏว่าท่านออกมาแถลงว่าท่านไปราชการปีละครั้ง แต่ผมก็บอกว่า
ถ้าไปอย่างนั้นเอาพาสปอร์ตมาดูหน่อยเพราะเราเอาพาสปอร์ตมาทั้งเล่มราชการ
ทั้งเล่มสีน้ำตาลด้วย ปรากฏว่าท่านก็ไม่ได้เอาออกมาโชว์นะครับ
แล้วเสร็จผมก็ใช้พรบข้อมูลข่าวสาร ขอเอกสาร การลาไปราชการ
ปรากฏว่าขอไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองตุลา ประมาณเดือนกุมภาสี่เดือนนะครับ
มีหนังสือตอบมาจากรองปลัดกรุงเทพมหานคร บอกว่า เอกสารของการลาเนี่ยของรองจุมพลเนี่ย
มีแต่เป็นเอกสารส่วนบุคคล อืม

นี่คือหนังสือรองประหลัดมานะครับ
เสร็จปั๊บผมก็ทำหนังสือแย้งไปที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารกลาง

แทนที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารก็ส่งให้อนุไต่สวนนะครับ

เข้าใจว่าทางอนุไต่สวนบอกว่ากำลังตอบมาให้ผม
น่าจะอาทิตย์หน้าเนี่ยคงต่อมาแล้วนะครับ
อันนี้คือระยะที่ยาวที่สุดที่ขอเอกสารไปแล้วยังไม่ได้

คุณวิราชเรื่องไหนที่ทำให้มาตราสี่สิบสี่คลอดออกมา
ทำให้มีการระงับการปฏิบัติราชการของคุณชายหมูคนนี้
ผมว่าส่วนตัวนะครับความเห็นส่วนตัว
แล้วจากการติดตามวิธีการออกมาตราสี่สิบสี่เนี่ย
ผมเชื่อว่าน่าจะมาจากเรื่องอุโมงค์ไฟหรือไฟประดับอะนะ

เพราะเรื่องนี้ สตง ได้สอบ
แล้วก็ยื่นไปให้สตช.

เขาจะมีที่ประชุมศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่ง ชาติ อ่า

ก็จะมีสตงปปชปปทดีเอสไอ นะครับ
แล้วที่ผมตามธรรมเนียมปฏิบัติมาเนี่ยนะครับ
เขาจะต้องมีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
เสนอเข้าไปในที่ประชุมสตช.
นะครับอาจจะเป็นสตงปปทหรือปปช.

ที่ผมร้องไปทั้งหมดเนี่ยขณะนี้เนี่ยนะครับ
สตงแถลงเมื่อวันที่สามมีนา
แถลง ว่าจากการตรวจสอบเรื่องอุโมงค์ไฟ
ไฟประดับเนี่ยนะครับ มีมูล

แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำหนังสือท้วงว่า

มันต้องเป็นรองผู้ว่าอีกสองคนที่เกี่ยวข้อง
ผมก็ทำไปนะครับตอนนี้ปรากฏว่า
ที่หนังสือสตงส่งไปที่สตชนะ

ผมส่งไปเพิ่มอีกสองคนเนี่ย

สตงเพิ่งมีมติทีหลัง แล้วก็ส่งไป ค่ะ

มันมาจากครั้งแรกก็น่าจะเป็นอุโมงไฟครับ

ใช่ไหมคะคือคืบหน้าเร็วสุด
เพราะฉะนั้นน่าจะขึ้นไปที่
ที่มือนายกเนี่ยเร็วสุด
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะสรุปแล้วจริงๆที่เรื่องอุโมงค์ไฟสามสิบเก้าล้านกว่าเนี่ย ครับ
คือชี้ผู้ว่าด้วยป่ะคะ ชี้ผู้ว่าเลยครับ
ชี้ผู้ว่าแต่จริงที่บอกที่บอกว่าแย้งไปเนี่ยคือจะเพิ่มรองผู้ว่า
ครับผมทำหนังสือแย้งไปบอกไม่ไปชี้ผู้ว่าคนเดียวไม่ถูก
ชื่อไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับคุณผุสดีอะไรใช่ไหมคะ อ๋อเป็นรองผู้ว่าท่านอื่น ไม่เกี่ยวครับ อ่าอีกอีกสอง
อีกสองท่าน ผมก็ เสนอไปแล้วผมก็แถลงข่าวตอนนั้นชัดเจนนะครับ อ่า
ว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ให้สตงเข้าไปพิจารณา
แล้วหลังจากนั้นสตงเขาไปพิจารณาครับ พิจารณาเสร็จแล้ว
วันนี้นะถึงขณะนี้ ก็ได้มีมติอะไรเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สตงเนี่ยได้ส่งหนังสือไปให้สตชเพิ่มเติม
แต่เพิ่งส่งไปนะครับ แล้วก็ส่งไปปปชเพิ่มเติมแล้ว
ว่าควรจะชี้มูลความผิดตามที่ผมเพิ่มเติมไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าที่ฉันฟังจากคุณวิราชตอนนี้แปลว่าเร็วๆนี้รองผู้ว่าจะโดนด้วยเหรอคะคุณวิราชคิดงั้นเลยเหรอคะ ก็มีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์เพราะว่าถ้าใช้มาตรฐานผู้ว่านะครับ
ในเมื่อสตงชี้แล้วว่าอีกสองคน แล้วก็ผิดด้วย
แล้วก็ส่งเข้าไปสอตชเหมือนเดิม
ส่งเข้าไปที่ปปชเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นมันก็ มันน่าจะโดนนะครับ
แล้วถ้าเราไปดูคำสั่งคสชเนี่ย

ในกรณีที่สอบสวนแล้วมีเจ้าหน้าที่รัฐผู้อื่น
เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนั้นด้วยนะครับ
ก็ให้หน่วยงานที่ตรวจสอบรายงานนายกรัฐมนตรี
เพื่อพิจารณาหรือมีคำสั่งเพิ่มเติมต่อไป
จะไม่ให้คนกรุงเทพเหลือใครไว้ใช้งานเลยเหรอคะ
ถ้าไม่ผิดก็โอเคก็ยกสิครับ

คุณวิราช ในแง่ของทางการเมืองที่ จะไปเก็บไว้ทำไม
ไม่ได้หมายถึงว่าคนผิดจะไม่ได้รับโทษนะคะ

แล้วทีมรองผู้ว่าจะไปอีกตกลง
เราคนกรุงเทพนี่เอาไงอะ จะ

ก็ผมคิดว่าถ้ามันร่วมกันทำความผิด

คือจริงแล้วถ้าเราไล่เรียงกันมาเนี่ยนะคะ

ว่าตั้งแต่ช่วงของสมัยแรก

จริงก็มีข้อข้องใจตรวจสอบกันหลายเรื่องนะคะ

มีอุโมงระบายน้ำคนทวงถามนะคะ
การตรวจสอบการก่อสร้างสนามฟุตบอลล่าช้านะคะ

คือเริ่มตั้งแต่เรื่องแรกเลยก็คือหลังจากเลือกตั้งเสร็จ
ก็มีการตรวจสอบให้ใบเหลืองกันนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็มาคุณวิราชอาจจะชัดเจนหน่อย
ช่วงกลางปีที่แล้วเริ่มตั้งแต่รองผู้ว่าเดินทางบ่อย
เหนือจากนี้ค่อยมาเรื่องการจัดซื้อเครื่องดนตรีนะคะ
มีที่มาดังมากเนี่ยอุโมงไฟ
เพราะคนกรุงเทพเอาด้วยถามด้วย
สวยไหม คุ้มไหม แพงไปไหม

แล้วก็มาหลังจะเป็นห้องทำงานของผู้บริหารหลายคน
ซึ่งเรื่องของห้องทำงานเนี่ย
ก็พบว่าคงต้องชี้แจงกันให้ละเอียดนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าในส่วนของการตรวจสอบแล้วเนี่ย
ก็ มีการกระทำผิดระเบียบนะคะ
เพราะว่าก็คนที่ให้ข่าวก็คนในกรทมเองแหละนะคะ

แล้วเพิ่งมาบอกราคากลางทีหลังคือมันกลับหัวกลับหางนะคะ
นอกเหนือจากนี้เรื่องของการตรวจสอบไฟที่ว่านี้เนี่ยเอ่อ
จะไม่มีการตั้งของกรุงเทพมาตรวจสอบนะคะ

แล้วคุณวิราชก็มาคุยกับดิฉันเรื่องรถ ดับเพลิง
จะเรียกรถกู้ภัยก็แล้วแต่แล้วเรือเปิดไว้นิดหน่อย
หมดยังคะ หมดยังคะเรื่องของกรุงเทพเนี่ยหมดยังคะ
ก็ก็กำลังจะเสนอให้ทำสารคดีไง
ทำสารคดีเลยเป็นเรื่องนะครับสัปดาห์ละสักช็อตหนึ่งช็อตหนึ่งเนี่ย

จริงคุณวิราชมีเรื่องยื่นตรวจสอบรออยู่ไหมคะที่ยังไม่ได้เป็นข่าวเลย
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องที่เข้ามาอยู่ในมือผมเนี่ย มันเยอะมาก นะครับ
แล้วผมตรวจจนกระทั่งผมมั่นใจแล้วเนี่ยนะครับว่าสามารถจะเอาผิดได้เนี่ย
ขณะนี้อยู่ในมือเนี่ยห้าเรื่อง แล้วผมก็ไปพูดที่ไหนผมก็
ผมมีอยู่ห้าเรื่องแต่ผมไม่อยากจะไปแถลงทุกเดือนหรือทุกอาทิตย์
เพราะว่าแถลงกันเดี๋ยวก็จะโดนกล่าวหาว่าไม่พอใจกันส่วนตัวหรือเปล่า
ก็เลยจะเว้นเป็นช่วงไปนะครับ
และยังมีเรื่องที่ส่งเข้ามาแล้วเราเห็นว่าอันเนี้ยมันน่าสนใจ
เพียงแต่ว่าเวลาเราจะทำอะไรเราต้องไปหาหลักฐาน

อะไรที่เราเชื่อมันมันกระทำความผิด
เช่นต้องไปดูข้อเท็จจริงไปดูสถานที่

แสดงว่าก็มีเรื่องรอเปิดอยู่เหรอคะ

ก็ยังจะเดินหน้าตรวจสอบ

โทษนะคะถ้าที่ฉันถามแค่วันนี้เนี่ยนะคะคือรองผู้ว่าสี่คนเนี่ย
จะไปอยู่ในรายชื่อที่กำลังจะเปิดเผยอะไรด้วยป่ะคะโครงการ

ถ้าเรื่องไหนมันชัดเจนที่รองผู้ว่าคนใดคนหนึ่ง

แต่ถ้ามันไม่ชัดเจนผมก็จะบอกว่าเรื่องนี้มันทุจริตแน่นอน
แต่เนื่องจากว่าผมไม่สามารถจะไปเรียกเอกสารลึกได้
แต่ขณะนี้ผมมีมูลความผิดอย่างนี้แล้ว
เช่นผมยกตัวอย่างนะครับ เวลามีการ เสนอราคา
ไปเอาบริษัทลูกเอาพนักงานในบริษัท
ไปตั้งบริษัทลูกแล้วก็มาเสนอราคากลาง
อย่างนี้มันชัดเจนมันหัวจะแง่แล้ว

ว่าที่คุณวิราชเล่าให้ฟังว่าน่าจะมาจากเรื่องอุโมงไฟเนี่ยใช่หรือเปล่า
คนที่เราจะคุยด้วยก็คือสตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสักครู่ค่ะ
คุยกับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
ผู้ว่าพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสค่ะผู้ว่าพิสิทธิ์สวัสดีค่ะ

ค่ะที่ฉันอยู่ในรายการกับคุณวิราชด้วยนะคะ

คือยินดีกันเนี่ยดิฉันขออย่างนี้ก่อนนะคะ
คือเราเข้าใจถูกไหมเพราะเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณวิราชเนี่ย
ว่าเรื่องที่ทำให้ทางผู้ว่าสุขุมพันธ์ถูกพักงานตอนนี้เนี่ยนะคะ
น่าจะเป็นเรื่องที่ชงจากสตงแล้วก็คนร้องคือคุณวิราช

ครับก็ข้อมูลเดียวกันต้องขอบคุณท่านวิราชด้วยครับ
ที่ช่วยใส่ใจในเรื่องเหล่านี้
แล้วก็นำเอาเรื่องเหล่านี้มาให้สตงได้ทำหน้าที่
ในฐานะผู้มีหน้าที่ดูแลรักษาประโยชน์เงินแผ่นดินครับ

ผู้ว่าคะถ้าสมมุติเอาเรื่องที่คุณวิราชร้องเนี่ยหลายเรื่องนะคะแต่เรื่องที่ทำให้มีมาตราสี่สิบสี่วันนี้เกิดขึ้นเนี่ย เรื่องอะไรคะ เออผมเข้าใจ
ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทางสตงได้มีการตรวจสอบหลักฐานข้อเท็จจริงและปรากฏชัดถึงพฤติการ ที่มีการใช้เงินผิดประเภทงบประมาณนะฮะโดยเอาเงินฉุกเฉินป้องกันน้ำท่วมมาจัดงานปีใหม่คาวดาวแล้วก็ไปดำเนินการ
เพื่อที่จะจัดจ้างในเรื่องการประดับไฟ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ที่สตชได้ดำเนินการไป
ตามหน้าที่ของศูนย์สอตชก็คือเป็นศูนย์ต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ที่ทางสอตชได้มีส่วนดำเนินการไปด้วยนะครับ
ค่ะ ลักษณะความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าฟังจากผู้ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อะไรต่อคะ ก็มีการสมยอมหัวงานกัน

เมื่อสักครู่นี้คุณวิราชบอกว่าถ้าเอาตามที่คุณวิราชร้อง
คือมีการร้องแย้งแบบคือเพิ่มคนเข้าไปเนี่ย
รองผู้ว่าอีกสองคนจะโดนด้วยเหรอคะ?
คือสำหรับรองผู้ว่านี่ตามที่ท่านวิรัตได้ให้ข้อมูล
ข้อที่จริงเพิ่มเติมมาทางสตง.
ว่ามันก็เข้าข่ายเข้าหลักเกณฑ์นะครับ
เราก็มีการส่งเพิ่มไปยังปปชด้วยนะครับ
ส่วนจะผลเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับปปชจะพิจารณาต่อไป
ในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนในเรื่องที่สตงได้แจ้งไปครับ
เอ๊ะผู้ว่าผู้ว่าพิสิทธิ์นี่โดนโดนฟ้องอยู่ด้วยป่ะคะ ใช่ไหมท่านโดนฟ้องหมิ่นอยู่ด้วยใช่ไหม
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่เราทำงานในหน้าที่แล้วมีคนเข้ามาฟ้องเราเนี่ย
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ
แล้วก็ส่วนที่เขา ทางท่านผู้ว่ากทม ที่ได้รับแจ้งมาตราสี่สิบสี่ไปนี่
ทางสตงก็เสียใจด้วยเพราะว่าเราก็ทำไปตามหน้าที่
ในส่วนที่เราทำนะครับครับ ค่ะดิฉันกำลังจะถามว่าคือ
มันจะไม่ได้มีส่วนอะไรกับคดีซึ่งท่านเป็นผู้ถูกฟ้องถูกไหมคะ?
เรื่องนี้เนี่ยค่ะ ครับคงไม่เป็นไรครับก็คงเรื่องฟ้องนี่เราห้ามไม่ได้
ก็แล้วแต่ความสำนึกครับ ทีนี้ถามเพิ่มค่ะ
ผู้ว่าว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ว่าหรือคณะบริหารของกรุงเทพมหานคร
มันมีเรื่องอะไรที่คืบหน้าต่อเนื่องจากอุโมงไฟอีกบ้างคะ
ตามที่ข้อมูลที่ได้รับจากท่านวิราชนะครับ แต่ก็มาเจอปาดหน้าด้วยข่าวเรื่องของอุโมงค์ไฟ
ก็ปรากฏมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงห้องทำงานสิบหกล้านห้าแสน
จากงบเหลือจ่ายของ สำนักระบายน้ำนะครับที่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ในการระบายน้ำ ที่ที่มีปัญหา
ก็เลยเอามาทำเป็นเรื่องห้องปรับปรุงห้องปรากฏว่ามีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่า
หลังจากที่ประกาศราคากลางเนี่ยสตงเป็นได้ยินข่าวก็เข้าไปตรวจปรากฏว่า
ของทำไปเสร็จหมดแล้วตั้งแต่ปลายปีห้าแปดนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องมาประกาศ
อันนี้กำลังจะทำเรื่องนี้อยู่ก็ปรากฏอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาอีกก็ คือเรื่อง ของ รถดับเพลิงขนาดเล็ก อ้าวยัง ไงคะ
กู้ภัยนะฮะขนาดเล็กก็ปรากฏว่ามันก็ไม่สามารถกู้ภัยตามวัตถุประสงค์ ที่จะไปใช้กับตอกซอยในย่านชุมชนแออัดได้
และเรื่องนี้สตงคิดว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะเร่งดำเนินการตรวจสอบสร้างความกระจ่างชัด
ในเรื่องนี้ออกมาโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราเคยแจ้งเตือนตั้งแต่ตอนที่มีการประกาศ
เพื่อจะแข่งขันกันนะว่าคุณลักษณะเฉพาะต่างเนี่ย

แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขจนกระทั่งได้ลดพวงมาลัยซ้าย
แล้วก็ในการทดลองก็ไม่สามารถจะใช้ได้กับตอกซอกซอย
ตามที่ ตั้งวัตถุประสงค์ไว้กับขนาดก็ไม่ถูกต้องตามแบบ
ก็ปรากฏว่ามีการไปแก้ไขเพื่อให้มันตรวจรับงานได้
แทนที่จะเอารถไปแก้ก็คือแก้ที่สัญญา ท่านท่าน

เรื่องไหนเร็วสุดคะตอนนี้ที่ต่อจากอุโมงไฟอะค่ะ
ก็คงจะเป็นเรื่องรถกู้ภัยขนาดเล็กนะครับ

ทีนี้ถ้าสมมุติเราดูจากเรื่องที่มันเป็นหัวข้อข่าวขึ้นมา
อาจจะมีคุณวิราชเป็นคนร้องหรือใดก็แล้ว
แต่มันมีเรื่องอื่นที่ผู้บริหารกทมชุดนี้โดนร้องตรวจสอบอีกไหมคะ
ก็มีมีหลายท่านนะฮะแล้วก็หลายเรื่องเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ปรากฏว่าจริงแต่ละเรื่องนี้พอเราเข้าไปตรวจ
เราก็ เราก็หนักใจในในเรื่องการทำงานว่าโอ้โหหลายเรื่องเราไม่อาจจะตอบสนองในคราวเดียวกันได้
ก็ต้องเร่งรีบทยอยทำไปนะครับมีหลายเรื่องครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือมีความคืบหน้า
เราอาจจะได้เชิญท่านมาในถามตรงบ้างนะคะ

ครับดีใจที่ได้ตอบตรงด้วยเช่นกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันค่ะ ครับ
ถ้าที่ฉันจดเอาเฉพาะที่ท่านบอกก็สามสี่เรื่องเปียโนที่คุณผู้ชมบอก
นี่คือกรณีเรื่องของการคือเอาเครื่องดนตรีไปลง
แต่ ทวงถามว่าแล้วมีคนสอนไหมใช่ไหมคะ

ที่มันหนึ่งนะครับก็คือไม่มีครูดนตรีสากล

ครับ โรงเรียนสังกัดกรุงเทพ สี่ร้อยยี่สิบเก้า โรงเนี่ย ค่ะ
มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ที่มีครูดนตรีสากล ค่ะ
แต่เราไปซื้อให้ทุกโรงเรียน แล้วก็ไปตั้งงบจัดไปอบรม
ที่ปีนึงเป็นร้อยล้าน นะครับ แล้วไม่รู้อบรมมาได้ไม่ได้นะครับ ค่ะ
คลุมผ้าไว้อย่างดีทุกโรงเรียนนะครับ
ผมไม่ไม่มั่นใจว่าจะมีถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ
ที่ยังใช้อยู่นอกนั้นมันปิดผ้าไว้
มันไม่สามารถจะเล่นรวมกับเครื่องดนตรีอื่นที่ไปซื้อ ค่ะ

แต่เวลาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
ไปจัดซื้อจัดจ้างทีเดียวกันทุกอย่างเลย

ไปซื้อตอนนี้มันไม่มีบริษัทไหนที่มันขายทุกสินค้า

มันก็ไปล็อกทำให้คนไม่ได้มีสินค้าเลยสักตัวเป็นคนได้แทน

เพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นปลายเปิดหมดเลยนะแต่ละคดี

ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

เพราะมันหลายเรื่องมันต้องรอบทสรุปก่อนนะคะ

โมงครึ่งพรุ่งนี้มาสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป